หมอไก่นะคะ สวัสดีครับหมอไก่

ที่มีเกณฑ์จะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโลก

ทั้งสิบสองราศีเนี่ยก็คงจะเครียดนะคะ
ก็ทำให้ทุกคนเครียดกันหมดนะคะ
รวมไปถึงในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะอ่า
แต่ว่าบางราศีก็อาจจะเจอปัญหาเยอะ
ราศีก็อาจจะเจอปัญหาน้อยนะคะ
แต่สามราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้
มีเกณฑ์หมดเคราะห์หมดโศกหมดโลกหมดภัยแล้ว
เอางั้นจัดไปกับราศีแรกเลยครับ
ราศีแรกนะคะก็คือชาวราศีเมษค่ะ

ใช่ค่ะอุปสรรคปัญหาที่คุณเคยเจอนะคะ
มันใกล้ที่จะถึงจุดสิ้นสุดแล้ว
อ๋อเหรอ นะคะชีวิตของชาวราศีเมษเนี่ย
ก็เปรียบเหมือนคนที่ตกน้ำ นะคะ ค่ะ

เอ้าเปรียบดังพี่เป็นแค่ขอนไม้
สายหน้าซ้ายขวาแลบลิ้นแผลบ
คือขอนไม้ก็คือเหมือนเจอที่พึ่งที่พักพิง
ใช่เลยค่ะ ใช่ค่ะก็เหมือนกับชาวราศีเมษเนี่ย นี่คือราศีเมษใช่ไหมคะ

นะช่วยคุณเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาออกไปได้นะคะ
จะเริ่มหายไปก็คือในช่วงเดือนมิถุนายนนี้
ดีจัง อ่าใช่นะคะแต่ว่าในช่วงแรกแรกของเดือนเนี่ย
มันอาจจะยังมีร่องรอยของปัญหาอยู่บ้าง
มันย่อมส่งผลกระทบเหมือนน้ำที่มันกระเพื่อม
ใช่ค่ะแต่ว่าปัญหาเนี่ยมันจะไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไร ค่ะ
ต่อจากนี้ไปเนี่ยเขาเรียกว่าอุปสรรคปัญหาไม่มีนะคะ
แล้วก็ความสำเร็จมันจะเริ่มค่อยปรากฏให้เห็นชัดขึ้นเรื่อย
บางคนบอกว่าอาจไม่เห็นเลยอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ
คือปัญหาเก่าก็จะค่อยคลี่คลาย
แล้วความสำเร็จก็จะค่อยมาถึงนะคะ
เป็นกำลังใจให้สำหรับราศีเมษนะ
ส่วนอีกหนึ่งราศีที่มีเกณฑ์หมดเคราะห์ก็คือ

ชาวราศีกันเนี่ยถือว่าไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ
เพราะว่าถือว่าเป็นราศีที่โอ้โหเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหามาเยอะนะคะ
ถ้าสมมุติว่าเราจัดอันดับทั้งสิบสองราศีเนี่ย

คือหนักมากเจออุปสรรคที่ค่อนข้างจะหนักหน่วง

แต่ว่าก็อยากจะให้กำลังใจชาวราศีกัน นะคะ
เพราะว่าการที่เราเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหาเนี่ย

ใช่นะคะเขาเรียกว่าอุปสรรคที่เกินทน

ทนทาน อุปสรรคที่เกินทน หลอมคนให้ ค่ะ
ทนทาน นะคะ สุดยอด

ก็คือเดี๋ยวชีวิตจะเจอกับแสงสว่าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะให้ นับถอยหลังอีกสองวันเลย ที่ปลายอุโมงค์ ค่ะ
อีกแค่สองวันเองนะ ใช่นะคะพ้นเดือนก็พ้นเคราะห์

ก็คือมีเกณฑ์จะหมดเคราะห์หมดโศกกันสักทีนะคะ
ต่อจากนี้ไปก็จะได้เจอกับแสงสว่าง

เป็นกำลังใจให้กับราศีกันนะจ๊ะ สู้ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งราศีที่มีเกณฑ์หมดเคราะห์หมดศกเหมือนกันก็คือ

เรียกได้ว่าชีวิตเริ่มดีขึ้นเรื่อย

ใช่ค่ะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายนนะคะ
อาจจะยังมีความตะกุกตะกักหรือว่ามีปัญหาวุ่นวายใจบ้างนะคะ
แต่ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยพูดได้เต็มปากเลย ดี ว่า

ความก้าวหน้าความสำเร็จความสมหวัง
จะเริ่มมาเยือนในชีวิตของคุณนะคะ
อุปสรรคปัญหามันก็จะคลี่คลายจากร้ายก็กลายเป็นดี

สามราศีนี้คุณอาจจะต้องอดทนนิดนึง
ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าชีวิตมันยากลำบากนัก
แต่เดี๋ยวสุดท้ายมันจะกลายเป็นดีได้ค่ะ
คิดในมุมนี้ว่าที่เราลำบากที่เรามีปัญหา
เพราะเราทำงานเราลงมือทำถูกไหม

แล้วมันก็ถึงเวลาแล้วที่เราอดทนทำมา
ประสบความสำเร็จในอีกไม่ช้า

ส่วนราศีทั้งสามราศีนี้อยากจะมีการแบบทำบุญ
ให้จากร้ายกลายเป็นดีรวมไปถึงราศีอื่นที่ดูอยู่แล้วรู้สึก

ก็สามารถทำบุญได้เหมือนกันนะคะ

ทั้งสาม สามวิธีการทำบุญนี้นะคะ
เขาเรียกว่าเป็นวิธีการทำบุญแบบมาตรฐานนะคะ
ราศีไหนก็สามารถทำได้เช่นกัน

ว่าทำวิธีใดวิธีหนึ่งก็ได้นะคะ

ใช่ค่ะควรจะเป็นสังกฐานที่จัดด้วยมือของเราเองนะคะ

ก็คือควรที่จะใส่ของมีคมลงไปหน่อย

กันไกลตัดเล็บมีดโกนอะไรพวกนี้นะคะ

หรือว่าบริจาคผ้าดิบนะคะเพราะว่าเขาเรียกว่า
เป็นการเหมือนกับว่าทำให้เคราะห์โศกมันตายไปจากเรา

ไปลองปรับใช้กันดูแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ

ไม่ได้มามือเปล่า นี่เลย ถูกต้องแล้ว
หมอไก่แนะนำหน่อยค่ะวันนี้มาพร้อมกับอะไรคะ
วัตถุมงคลในวันนี้นะคะมาจากจังหวัดพิษนุโลก
พิศนุโลกบ้านผม ใช่ใช่เลยค่ะนะคะโอ้ยต้องให้คุณชนะแนะนำหรือเปล่า
ยังไงดี พระพุทธชินราชแน่ ใช่ใช่ค่ะจี้พระนะคะหลวงพ่อพระพุทธชินราช
อาราธนาแล้วห้อยคอได้เลย ใช่เลยค่ะ จากวัดใหญ่ใช่ไหม
เป็นว่าวันนี้มีหนึ่งท่านผู้โชคดีแน่นอนที่จะได้รับไปนะคะ
และสำหรับผู้โชคดีที่ได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่วันนี้ก็คือ
คุณพิพัฒน์ยวนจิตนะคะเกิดวันที่เก้าพฤษภาคม
ถามมาเรื่องของการงานและโชคลาภค่ะ
สองอย่างเองเหรอการงานโชคลาภเป็นไง ครับ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างในเรื่องของการงานนะคะเรียกได้ว่าดีมากนะคะ
เพราะว่าดวงเขาเนี่ยมีดาวดีเข้ามาอย่างดาวโสรสมงคลนะคะ
การงานเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้และจะมีผู้ใหญ่เนี่ยคอยหนุนหลังอีกด้วยนะคะ
ส่วนในเรื่องของโชคลาภเนี่ยโอ้ไม่ต้องพูดถึง
ดวงเขาเนี่ยเขาเป็นคนหาเงินเก่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะได้ลาบจากน้ำพักน้ำแรงเป็นหลักนะคะ
ลาบจากน้ำพักน้ำแรงเนี่ยเป็นอะไรที่แบบแน่แท้ที่สุดแล้ว
แสดงว่าโชคลาภอันนี้ไม่ฟันทงจะมีไม่มี มันอาจจะมีก็ได้ ค่ะ

เอาแต่ยังไงซะคุณโชคดีแน่นอนแล้ววันนี้
โชคดีแน่นอนเพราะว่าคุณได้รับนี่ค่ะ
รับไปเรียบร้อยแล้ววัตถุมงคลด้านหน้านี้ไป
หมอไก่บอกเลยว่าได้ไปแล้วทำยังไงนะคะ
อย่างแรกนะคะก็คือต้องตั้งจิตตั้งใจให้สงบก่อนนะคะ
แล้วก็ท่องนโมสามจบอธิษฐานถึงหลวงพ่อ

ใครอยากจะเป็นผู้โชคดีเหมือนคุณพิพัฒน์แบบนี้นะ

ชื่อวันเดือนปีเกิดพร้อมเรื่องที่คุณอยากจะถามหมอไก่
แล้วเราจะคัดเลือกผู้โชคดีสัปดาห์ละหนึ่งท่านแบบนี้ค่ะ

สามราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มาเยือนในชีวิตค่ะ
ตื่นเต้น พลาดได้ไงติดตามด้วยวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ

ขอบคุณหมอไก่ค่ะพบกันพรุ่งนี้ค่ะ